คุณผู้ชมฮะมาดูเหตุการณ์นี้นะฮะ
โอ้โหเกือบจะทำให้ผู้โดยสารที่มาในรถบัส
นครชัยแอร์เนี่ยทั้งเสียชีวิตทั้งอะไรนะ
บาดเจ็บเลยนะฮะเพราะว่าเหตุการณ์นี้ชนสนั่นกลางสี่แยกไฟแดงเลยนะครับ
ไปดูภาพเหตุการณ์แล้วก็ตอนที่เจ้าหน้าที่พยายามที่จะเข้าไปช่วยเหลือกันหน่อยนะฮะ
นี่เกิดขึ้นเช้ามืดเลยตอนตีห้านะครับ
อุบัติเหตุรถบัตรรับส่งผู้โดยสารชนท้ายรถบรรทุกสิบล้อ
บริเวณแยกไฟแดงบางน้ำเปรี้ยวอำเภอบางน้ำเปรี้ยวจังหวัดฉะเชิงเซาครับ
ที่เกิดเหตุเจ้าหน้าที่มาพบรถบัตรโดยสารนครชัยขนส่ง
มีนายธนองหกศรีอายุ สี่สิบห้า ปีเป็นคนขับนะครับ
ได้รับบาดเจ็บฮะเพราะว่าหน้ารถไปชนกับรถบรรทุกนะ
เขาถูกอัดก๊อปปี้แล้วก็บาดเจ็บที่ขาครับ
กู้ภัยต้องรีบนำตัวส่งโรงพยาบาลนะครับ
ผู้โดยสารในรถมี สามสิบ คน
โชคดีนะคุณนะได้รับบาดเจ็บเล็กน้อยเท่านั้นสามคน
เจ้าหน้าที่หน่วยกู้ภัยนะฮะก็รีบนำตัวส่งโรงพยาบาลเหมือนกันนะครับ
สอบถามผู้โดยสารที่อยู่บนรถเล่าให้ฟังบอกว่ารถบัสวิ่งโดย
มาจากเส้นทางเลยพัทยาแล้วก็ไประยองนะครับ

เพื่อจุดหมายปลายทางก็คือระยองนะครับ

พอมาถึงช่วงเกิดเหตุเนี่ยโอ้โหเสียงดังสนั่นวันไหว
รถบัสสะเทือนเลยต้องตื่นขึ้นมาครับ
พบว่ารถบัตรที่นั่งมานั้นชนท้ายรถบรรทุกสิบล้อไปแล้ว
ไม่นานนักก็มีกู้ภัยเข้าให้การช่วยเหลือนะครับ
นำผู้โดยสารและสัมภาระทั้งหมดลงจากรถบัตร
คันเกิดเหตุอย่างทุลักทุเลเหมือนกันนะครับ
ทีนี้สอบถามคนขับรถบัตรนะฮะ
ซึ่งทราบว่าคนขับก็ขับมาระยะไกลพอสมควรนะ
อย่างที่บอกเลยพัทยาระยองนะ

เมื่อมาถึงจุดเกิดเหตุที่เป็นแยกไฟแดงเนี่ย
รับว่ามีอาการวูบหลับใน
ไม่สามารถบังคับรถได้มารู้ตัวอีกที
โอ้โหชนตุ้มชนท้ายเขาให้แล้วกับรถบรรทุกนะครับ
เจ้าหน้าที่จะได้ทำการสอบสวนคนขับรถบัตร

เพื่อหาสาเหตุดำเนินคดีตามกฎหมายต่อไปนะครับ
ส่วนผู้โดยสารที่มีอาการบาดเจ็บเล็กน้อยเนี่ยทั้งหมดเนี่ย
ได้รอรถบัตรคันใหม่มาเปลี่ยนถ่ายแล้วนะ
คนไปสู่ระยองได้อย่างปลอดภัยเรียบร้อยแล้ว
ถึงจุดหมายปลายทางเรียบร้อยแล้วนะครับ